ดูกันต่อนะคะเรื่องราวการสู้ชีวิตของนักแสดงตลกอารมณ์ดีคนนี้นะคะ
หลายคนคิดถึงเขาค่ะคุณสมเจตพยักโส
พูดชื่อนี้หลายคนโอ้ใครกันนะคะ
แต่ถ้าพูดบอกว่าเฮียหมูวังลักษณ์สวัสดิ์กล้าวทุกคนรู้ต่อ

บทบาทใหม่เลยนะคะ เป็นผู้ช่วยนะ คะ ร้านขายข้าว แกงค่ะ ไป่ ช่วยเฮียหมูขายข้าวแกงพร้อมกับแบบไขข้อสงสัยด้วยว่าเฮียหมูแกหายไปไหนมา ค่ะเป็นอะไรคะ อื ม นี

สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ

คุณผู้ชมก็มาเป็นแม่ค้าค่ะอยู่แถวคลองสามวาค่ะ
ตรงนี้เขาบอกว่าเป็นร้านข้าวแกงที่เลิศที่สุดในย่านนี้เลยนะคะ
เอาอะไร ปลาร้ามีไหมครับเอาปลาร้าถุงหนึ่ง
อันนี้ค่ะได้เลยค่ะเฮียอันนี้เฮียหมูนี่

ว้ายหมูปลาร้าซอยเก้า

อ้าวเฮียหมูเหรอขยับมานี่ หน่อยก็ได้ค่ะมีร้าน

ไปไงมาไงคะเฮียถึงได้มาเปิดร้านขายตรงนี้?
เช้าขี่จักรยานออกกำลังกายแบบเขานี่แหละ ค่ะ

อันนี้ก็ทำแล้วก็ให้เมียสอนให้เมียทำ

ก็ดีเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยมันก็มีซิตคอมประจำใช่ไหม
พอไม่มีประจำปั๊บเนี่ยรายได้มันก็
รายได้มันไม่คงที่ไงแต่รายจ่ายมันเหมือนเดิม

เฮียหมูนิดนึงหลายคนก็สงสัย
เฮียหมูแบบไม่ทำงานวงการบันเทิงแล้วเหรอเลย

รักไม่มีตอนนี้ก็ยังมีละครอยู่สองเรื่อง อ๋อเหรอ

บางทีแบบว่าพอเรามาขายข้าวกงข้าวแกง

นักแสดงแบบตกยากอะไรอย่างนี้

เดี๋ยวนี้ไม่เขินแล้ววันนี้ก็สนุกสนานไปคล่อง แล้ว

ข่าวลือข่าวเมาส์ว่าเฮียหมูตกอับปิดจ๊อปไปเลยค่ะ
เพราะเจ้าตัวยืนยันมาจากปากเลยนะคะว่านี่คือหนึ่งอาชีพที่สามารถหารายได้มาเลี้ยงดูครอบครัว
หวังพึ่งแต่งานในวงการอย่างเดียวไม่ได้
เพราะงานบันเทิงมันมีนักแสดงรุ่นใหม่เกิดขึ้นตลอดค่ะ
นักแสดงรุ่นเก่าอย่างอาหมูงานก็ต้องลดน้อยลงเป็นสัจธรรมของชีวิต
แต่ถ้าถามว่าอาหมูคิดจะวางมือหันหลังให้วงการเลยหรือเปล่า
เฮียหมูบอกทันทีนะคะว่าไม่อย่างแน่นอน
อย่างน้อยก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการหารายได้และก็เป็นงานที่ตัวเองชื่นชอบ
ทำคู่กันไปแบบนี้ก็แฮปปี้สุดไปเลยล่ะค่ะ

เรายังได้พูดคุยกับลูกค้าตลอดทำให้ไม่เหงา
แต่ถ้าเจอลูกค้าที่เข้ามากวนประสาทก็ต้องเจอแบบนี้แหละค่ะ
มีหลายอย่าง เปิดดูดิเปิดเปิดอยากเอออยากกินอะไรต้องเปิดเอา อ่านี่นี่นี่นี่ แกงกล้วยแกงกล้วยแกงกล้วย เออ อะไรบ้างคะหลายอย่าง เอออันนี้อะไรเฮีย อืม ไม่เป็นค่ะ อ่าเอาละลูกค้า
แล้วหนึ่ง เอาลูกค้า โอ้ยไม่เอาค่ะตีนไก่

เลยอะ อ่านี่ ปลาร้ากินไม่เป็นค่ะ ปลาร้ากินไม่เป็น อ่า อะ

แล้วลูกค้าอะไรอะเนี่ย อ่าผัดถั่วงอกไหม
ไม่กินถั่วงอกยาว อ้าวอะ

จบเลย เออ เออเลิศ
อันนี้แค่แซวกันเล่น เล่นเราแซวเล่น

คุณลูกค้าที่คิดจะเข้ามาประลองฝีปากกับเฮียหมู

เพราะระหว่างที่แจ๊กกะลีนช่วยเฮียหมูตักข้าวแกงอยู่นั้น
เราก็ได้เห็นโมเมนต์เฮียหมูพูดคุยกับลูกค้า
แบบเป็นกันเองน่ารักสุดไปเลยล่ะค่ะ
เยอะมากจริงนึกว่าให้กินฟรีซะอีกค่ะ
แบบนี้คุณลูกค้าเขาจะไม่ติดอกติดใจ
ร้านข้าวแกงเฮียหมูได้ยังไง
ขอบคุณเฮียหมูมากเลยนะคะเป็นเฮียหมูขอบคุณคุณป้าด้วยนะคะ

ร่อยมากเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตตักให้คุณป้าก่อนนะ
เดี๋ยวตักขายไปอย่างนี้สนุกสนานกันไปเนี่ย
แดดก็ไม่ร้อนเพลินๆบรรยากาศดี